จะมาตรวจสอบสถานการณ์ภัยแล้งกันหน่อยนะคะ
โดยเฉพาะต้องดูปริมาณน้ำในเขื่อนหลัก
ว่ามีน้ำเหลือในการบริหารจัดการเป็นอย่างไรบ้าง
เช้าวันนี้คุยกับท่านอธิบดีกรมชลประทานนะคะ
คุณสุเทพน้อยไพโรจน์ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ

ถามถึงปริมาณน้ำในเขื่อนหลักๆก่อนค่ะ
ล่าสุดตอนนี้มีปริมาณน้ำเหลือในการบริหารจัดการเป็นยังไงบ้างคะ
ปริมาณน้ำในเขื่อนหลักทั้งสี่เขื่อนนะครับ

พื้นที่ขนาดใหญ่ ยี่สิบสอง จังหวัดนะครับ
ซึ่งก็รวมกรุงเทพมหานครที่ใช้น้ำค่อนข้างจะมากนะครับ
ปัจจุบันปริมาณน้ำเหลือประมาณสัก สามพันแปดสิบ ล้าน นะครับ

แผนการระบายต่อวันที่กรมชลประทานกำหนดไว้เนี่ย
จะไม่เกินวันละสิบแปดล้าน
เช่นเมื่อวานนี้นะครับเราก็ยังระบายอยู่ที่ประมาณสิบ สิบแปดล้าน
อยู่ สิบเจ็ดจุดเก้า ล้านเนี่ยเป็นต้นนะครับ น้ำจำนวนนี้เนี่ยกรมชลประทานมั่นใจนะครับ ค่ะ
จากมาตรการที่ออกไปทั้งหมดที่รัฐบาลนะครับ
นะครับหรือจูงใจให้ทางเกษตรกรเนี่ย
ยุติการเพาะปลูกข้าวนาปรังในลุ่มเจ้าพระยาทั้งหมดนะครับ
เพื่อทำให้น้ำจำนวนนี้สามารถที่จะ
ซึ่งเราก็คาดหมายว่าก็คงจะไปจด
ฝนเลยมิถุนากรกฎานะครับครับ
ค่ะ เห็นก่อน หน้านี้ ค่ะ ท่านอธิบดีได้ให้สัมภาษณ์ว่า ครับ ซึ่งฝนใหม่ก็จะ มาครับ
กังวลเรื่องของแผนกระตุ้นการท่องเที่ยว
แล้วก็จะมีแรงงานแฝงเข้ามาทำงาน
แล้วอาจจะส่งผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของขาดแคลนน้ำด้วยเหรอคะ
เราไม่ได้กังวลนะครับว่า นักท่องเที่ยวเราเตรียมรองรับไปแล้วด้วยซ้ำ อืม
ว่า จำนวนนักท่อง เที่ยวที่มีอยู่เนี่ยนะครับเราจะไม่ให้กระทบกระเทือน อืม ค่ะ
เมื่อเราไม่ให้กระทบกระเทือนเนี่ยเราก็ต้องเรื่องของการทำกิจกรรมด้านการเกษตรในช่วงฤดูแล้งเนี่ย
ก็ต้องชะลอไว้ก่อนนะครับนะครับในส่วน นี้นะครับครับครับ ค่ะ เอ๊ะ ช่วงเดือนไหนต้องต้องระวังเรื่องของปริมาณน้ำเป็นพิเศษนะคะ เออตั้
นี่นะครับในช่วงนี้ตั้งแต่เดือนนี้นะครับ
ตั้งแต่ช่วงอาทิตย์นี้ไปมีนาต่อเนื่องเมษานะครับ
ก็จะเป็นช่วงที่แล้งที่สุด ในช่วงที่แล้งที่สุดนั่นก็คือในช่วงนี้ก็ถือมันเป็นฤดูร้อนนะครับ ค่ะ
ปริมาณฝน ที่จะตกเนี่ยมันก็คือน้อยมากๆหรือแทบจะไม่มีเลย อืม
ฉะนั้นน้ำที่ใช้อยู่ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากแหล่งน้ำที่เราเก็บกักไว้ในช่วงของฤดูฝนก็คือ
อ่างเก็บน้ำต่างๆที่สร้างกันอยู่ทั่วประเทศเรานะครับ ทั้งขนาดใหญ่ สามสิบสาม อ่าง ขนาดเล็ก สี่ร้อยสี่สิบแปด อ่าง
พวกนี้ใช้ขนาดกลางนะครับนะครับ อันนี้ก็เอามาใช้ในช่วงฤดูแล้งทั้งสิ้นนะครับ ค่ะ
ปีนี้มีการประเมินว่าจะแล้งรุนแรงขนาดไหนจะถึงขั้นขาดแคลนน้ำประปาไหม
ท่านท่านอธิบดีประเมินสถานการณ์ปีนี้ไว้ยังไงบ้างคะ คือปีนี้นะครับ
ต้องยอมรับว่าเราเก็บน้ำได้ค่อนข้างจะน้อยนะครับ เนื่องจากฝนในปีห้าแปดเนี่ยตกน้อยมาก
นะครับ ก็ทำให้แหล่งน้ำต่างๆที่มีอยู่นะครับ เก็บน้ำได้น้อย ค่ะ
ในช่วงฤดูแล้งนะครับการที่จะระบายน้ำจากแหล่งน้ำต่างๆเหล่านั้นเนี่ย
ลงมาสู่พื้นที่ก็ต้องอยู่ในขีดจำกัดด้วย
ฉะนั้นแน่นอนครับก็เกิดความแห้งแล้ง ไม่ใช่แห้งแล้งเนื่องจากว่าอุณหภูมิของอากาศหรืออะไรนะครับ
อุณหภูมิของอากาศก็เป็นไปตามปกติตามธรรมชาติเขาแต่น้ำที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยในช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาเนี่ยมันน้อย
ทำให้เราระบายลงมาในพื้นที่เนี่ยก็น้อยไปด้วยนะครับ ความแห้งแล้งก็จะเกิดเพิ่มเติมขึ้นนะครับ
เพิ่มเติมขึ้นจากมากกว่าปีที่ผ่านมาจากที่ผมคาดการณ์นะครับครับถ้าอธิบดีครับแบบนี้แล้ว
ถ้ามองข้ามไปจนถึงปีหน้าในเรื่องของระบบการเก็บน้ำเราจะมีการแก้ปัญหายังไงอะคะ
แต่ผมจะเน้นอีกนิดนะครับอยากจะให้ไม่ตื่นตระหนกกันว่า
ในแหล่งน้ำที่กรมชลประทานมีอยู่เนี่ยเราจะประเมินว่ายังมีเพียงพอที่จะช่วยเหลือด้านการอุปโภคบริโภคได้นะครับ
แหล่งน้ำที่กรมชลประทานมีเราสามารถที่จะให้การการประปาส่วนภูมิภาคหรือการประปานครหลวงใช้ได้นะครับใช้ได้
เห็นปีที่แล้วค่ะ ค่ะปีที่แล้วมีการรณรงค์ให้ช่วยการประหยัดน้ำด้วยค่ะท่านอธิบดีแล้วปีนี้จะมีขนาดนั้นเลยไหมคะจะจะรุนแรงอย่างนั้นไหมคะ จากการที่เราประเมิน นะครับ
เราก็ทราบอยู่นะครับว่าปัจจุบันทางการประปาทั้งสองแห่งก็มีการรณรงค์ให้ประหยัดน้ำนะครับ
ซึ่งจะได้ช่วยเหลือภาคการเกษตรด้วย
เราต้องยอมรับว่าภาคการเกษตรเป็นภาคที่เสียสละนะครับ
ไม่ทำการกิจกรรมในช่วงฤดูแล้ง
ก็เพื่อจะให้เรามีน้ำอุปโภคบริโภคใช้
ฉะนั้นกลุ่มที่เราใช้น้ำอุปโภคบริโภคค่อนข้างจะมาก
เราก็ต้องควรจะประหยัดด้วยนะครับอืม
คือใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ เท่าที่จำเป็นอย่างระมัดระวังเท่าที่จำเป็น ค่ะ
ไม่ใช่ปล่อยก๊อกน้ำจนไหลตลอดเวลาอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ
ก็ต้องช่วยกันประหยัดก๊อกน้ำที่ชำรุดเสียหายก็ต้องรีบซ่อมแซมซะ นะครับ ค่ะ
จากสักครู่ที่ถามว่าการประเมินที่ของกรมชลประทานจะทำอย่างไรนั้นครับ
เราประเมินเอาไว้นะครับว่าสภาพอากาศ
จากเราที่จะมีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ
สภาพอากาศในช่วงฤดูฝนที่จะถึงของปีห้าเก้าเนี่ย
เราก็ยังมั่นใจว่าฝนของปีห้าเก้า นะครับน่าจะดีกว่าปี
พันห้าร้อยห้าสิบแปด ฉะนั้นในช่วงแรกนะครับในช่วงแรกของฤดูฝนเนี่ย ค่ะ
เราก็จะพยายามเก็บน้ำไว้ในอ่างเก็บน้ำให้มากนะครับ
ให้พ้นความเสี่ยงก่อน
พ้นขีดความเสี่ยงเมื่อไหร่นะครับ
เราก็จะระบายน้ำออกลงมาช่วยในพื้นที่เพาะปลูกในช่วงที่ขาดแคลนนะครับ
ก็คือโดยสรุปว่าในช่วงต้นของฤดูฝนเนี่ย
เราก็จะใช้น้ำฝนนะครับที่ตกลงมาจะเป็นเหนืออ่างท้ายอ่างก็ตามเนี่ย
นะครับแล้วใช้ระบบชลประทาน กระจายนะครับเข้าไปสู่พื้นที่ก่อน
น้ำที่ฝนที่ตกเหนืออ่างเราก็จะเก็บไว้
ฝนที่ตกท้ายอ่างแล้วก็ใช้เนี่ยนะครับระบบชลประทานกระจายเข้าไปให้
เท่าที่มีก่อนนะครับค่อยๆทยอยปลูกกันไป
มีนาคมเมษายนอาจจะต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษ
รอฝนมาฝนจะมาสักช่วงไหนอะคะท่าน
มีนาเมษานะครับไม่ใช่ช่วงที่ฝนจะตก ค่ะ
ปกติฝนบ้านของประเทศไทยเรานะครับโดยค่าโดยเฉลี่ยจะตกตั้งแต่ประมาณกลางเดือนพฤษภา
ก็คือหลังแรกนาขวัญนั่นนะครับ
ค่ะ อันนี้นะครับที่จะตกนั่นคือฤดูฝนปกติของประเทศไทย
ถ้าฝนมากลางเดือนพฤษภาก็ถือว่านั่นคือปกติ
แล้วก็ต้อง มาดูจำนวนหรือปริมาณที่ตกในแต่ละวันในแต่ละเดือนนะครับ ค่ะ
ว่าอยู่ในค่าปกติหรือไม่
ซึ่งเรามั่นใจนะครับว่านะครับ
ก็อยากจะให้กำลังใจด้วยและมั่นใจว่าฝนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะดีกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ค่ะ
อธิบดีคะมีพื้นที่ไหนจังหวัดไหนที่อยากจะให้กำลังใจเป็นพิเศษไหมคะ
เกษตรกรแล้วก็พี่น้องประชาชนต้องเตรียมตัวกันหน่อยสำหรับภัยแล้งปีนี้
ครับก็นอกเหนือจาก สิบสอง จังหวัดที่ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้ประกาศภัยแล้งไปแล้วนะครับ
ผมยังมองว่าในพื้นที่ของจังหวัดลำพูนจังหวัด ขอนแก่นพวกนี้นะครับ
ก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับครับ ค่ะ
อุดรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังมีความเสี่ยงกาฬสินธุ์ค่ะ
ก็คือในอีสานตอนกลางเนี่ยนะครับ ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ
ความเสี่ยงอันนี้ผมหมายถึงว่าในพื้นที่ที่ห่างไกลแหล่งน้ำหลักนะครับ
ในพื้นที่ที่ห่างไกลแหล่งน้ำหลัก
แต่ความเสี่ยงอันนั้นนะครับผมว่าก็ยังมั่นใจในมาตรการของรัฐบาลที่ได้ออกเอาไว้นะครับ
ว่าเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคต้องไม่ขาดแคลน
อันนี้มันเป็นเป้าหมายหลักของรัฐบาลอยู่แล้วครับ
ค่ะ เอาละค่ะ ชัดเจนค่ะ ขออนุญาตสอบถามจากท่านอธิบดีเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ

ค่ะท่านอธิบดีกรมชลประทานคุณสุเทพน้อยไพโรจน์นะคะ